มาดูความคืบหน้าคดีน้องน้ำหวานนะคะ
น้องนักศึกษาชั้นปีสี่มหาวิทยาลัยเอกชน

ก็ปิดเทอมกลับไปเที่ยวบ้านที่หนองบัวลำพูแล้วก็ไปเที่ยวกลางคืนกับเพื่อนนะคะ
สุดท้ายขากลับเนี่ยขึ้นรถมากับผู้ชายชื่อว่าในเอ็ม อืม
แล้วรถคันนี้ก็ไปชนต้นไม้
น้องน้ำหวานเนี่ยเสียชีวิต
ส่วนในเอ็มบาดเจ็บก็ไปโรงพยาบาล
แต่ทางครอบครัวของน้องน้ำหวานเขาติดใจบอกว่ามีพิรุธหลายอย่างที่เรานำเสนอข่าวไป
หลักก็คือกางเกงที่น้องน้ำหวานใส่
ทำไมกลับด้านตอนไปรับศพเนี่ยนะกางเกงกลับด้าน
แล้วก็ซิปไม่ได้รูดซิปอยู่ทางด้านหลัง
กางเกงชั้นในไม่มีกางเกงชั้นในหายไป
แล้วก็สภาพศพของน้องน้ำหวานมันมีพิรุษ

แต่ก็ลักษณะที่เจอที่อยู่ในรถที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ยเหมือนกับนอนตะแคง
ถ้าเกิดไม่ได้คาดเข็มขัดแล้วชนต้นไม้แรงทำไมไม่กระเด็นไป
ทำไมใบหน้าตามตัวไม่มีบาดแผลอะไร
นี่ค่ะเป็นประเด็นที่ทางครอบครัวบอกว่าติดใจสงสัยมันไม่น่าจะใช่อุบัติเหตุ
ถึงแม้ว่าฝั่งในเอ็มผู้ชายที่ขับรถจะอ้างว่าเขาขับรถไปด้วยกัน
ระหว่างทางในเอ็มเกิดมีความอยากจะมีเพศสัมพันธ์ จอดรถข้างทางที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
แล้วก็อ้างว่ามีเพศสัมพันธ์กับน้องน้ำหวานโดยน้องน้ำหวานเนี่ยเต็มใจ

คือในเอ็มเนี่ยบอกว่าพอมีเพศสัมพันธ์กันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
น้ำหวานเป็นคนใส่กางเกงเอง
แล้วในเอ็มก็อ้างว่าก็ไม่เห็นว่าน้องน้ำหวานใส่กางเกงชั้นในตั้งแต่แรก

ส่วนตอนที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ย

แล้วก็ตั้งใจไปตามคนมาช่วยเพราะไม่คิดว่าจะเสียชีวิต
แต่สภาพศพของน้องน้ำหวานเนี่ยก็คือคอหัก

ปัญหาก็คือว่าทางญาติพี่น้องครอบครัวของน้องน้ำหวานเนี่ยบอกว่า
ตอนที่รับแจ้งเหตุและทำคดีในตอนแรก
ตำรวจไม่ได้ดูสภาพแวดล้อมต่างเลย
ก็ก็มองเหมือนเป็นคดีอุบัติเหตุนี่แหละ อุบัติเหตุเนี่ยค่ะแต่ครอบครัวเขาบอกว่าตอนที่รับศพแล้วก็จะอาบน้ำศพ
น้ำหวานเนี่ยครอบครัวต้องเป็นฝ่ายเอกใจเองว่าทำไมมันมีพิรุธแบบนี้ค่ะแล้วก็วันนี้ก็เลยมีความ
คืบหน้าในมุมของเพื่อนผู้หญิงของน้องน้ำหวานที่เขาไปเที่ยวด้วยกัน
เขาก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่าก่อนเกิดเหตุ
ตอนอยู่ในสถานบันเทิงส่งน้องน้ำหวานขึ้นรถไปกับนายเอ็มเนี่ย

แล้วทางครอบครัวของน้องน้ำหวานก็ไปติดตามความคืบหน้าของคดีนี้นะคะ
ที่สพหนองบัวลำพูนะคะ
นายไพโรธสำรานค่ะก็บอกกับไทยรัฐทีวีของเราแบบนี้นะคะ
นายไพโรธก็คือคุณพ่อของน้องน้ำหวานนะคะ
ก็บอกว่าเอกใจแบบนี้ค่ะ
ก่อนเกิดเหตุนะคุณผู้ชมช่วงกลางวัน

เนี่ยบอกกับลูกค้าสิที่มากินข้าวที่ร้านอาหารเราเนี่ย
บอกไปเลยว่าเนี่ยน้ำหวานจะช่วยแม่ขายของ

คนก็ได้ยินว่าน้องน้ำหวานต้องกลับมากรุงเทพมาเรียนหนังสือแล้ว

ก็เลยเอกใจว่าในเอ็มเป็นคนแถวนั้นอาจจะได้ยิน
แล้วในเอ็มอาจจะชอบพอน้องน้ำหวานหรือเปล่า
ก็เลยนัดแนะฝนกับอายให้ชวนน้ำหวานไปสังสรรค์ส่งท้าย

เหมือนกับหวังจะจีบหวังจะสารสัมพันธ์
พอทุกอย่างเป็นใจก็เลยเกิดเหตุบานปลายขึ้น
อันนี้ทางครอบครัวของน้องน้ำหวานเขาตั้งข้อสังเกตไว้แบบนี้นะคะ

กลัวว่าจะไม่มีโอกาสได้อยู่ได้เจอ
เหมือนกับชอบน้องน้ำหวานอยู่แล้วก็ได้ยินว่าเดี๋ยวน้องน้ำหวานกลับกรุงเทพแล้ว
วันสุดท้ายแล้วก็เลยเหมือนกับวางแผนหรือเปล่า
ให้ชวนไปเที่ยวกลางคืนอะไรแบบนี้

ทีนี้เนี่ยที่ในเอ็มบอกว่า
พอขากลับในเอ็มขับรถ

แล้วในเอ็มเกิดมีอารมณ์ทางเพศแล้วก็ไปมีเพศสัมพันธ์กัน
จอดรถที่โรงเรียนที่อยู่ข้างทาง
โดยน้องน้ำหวานเนี่ยเต็มใจไม่ได้ขัดขืนเป็นการสมยอม

น้องน้ำหวานเนี่ยน่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
คือหนึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าน้องน้ำหวานเขาก็ดื่มเครื่องดื่มมืนเมากับเพื่อน
แล้วอาจจะอยู่ในลักษณะที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ค่ะ
คือปกติเนี่ยน้องน้ำหวานเขาออกกำลังกายทุกวันคุณพ่อบอกแบบนี้นะ
คือน้องน้ำหวานเขาน่าจะสู้
ถ้าเกิดแบบน้องน้ำหวานเขารู้สึกตัวนะน่าจะสู้
แต่ลักษณะของการไม่มีร่องรอยการสู้เลยเนี่ย
เหมือนกับน้องน้ำหวานเขาแบบไม่รู้สึกตัวเลยหรือเปล่า

เนี่ยค่ะแล้วก็ตั้งข้อสันนิษฐานว่า
หลังจากไปติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะ
กับทางมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
ที่มีการไปติดตามความคืบหน้าที่สพเมืองหนองบัวลำพู
เนี่ย ในเอ็มผู้ต้องสงสัยในคดีนี้เนี่ย
ในเอ็มเป็นคนกำชับ ฝนให้กลับบ้านกับอาย
เพราะจะขอกลับกับน้ำหวานลำพังสองคนเท่านั้น

คุณพ่อบอกว่าอยากจะให้ตำรวจเอาข้อมูลตรงนี้
แล้วก็ข้อมูลต่างที่คุณพ่อตั้งข้อสังเกตแบบนี้

คือขับรถชนต้นไม้น้องน้ำหวานเสียชีวิตแล้วจบ
คุณพ่อบอกว่ามันมีผิดสังเกตหลายเรื่อง

เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุรถชนต้นไม้
ส่วนสาเหตุที่เสียชีวิต
สาเหตุที่น้องน้ำหวานเสียชีวิต
พ่อบอกว่าได้รับเอกสารรับรองการเสียชีวิต
จากโรงพยาบาลตำรวจมาแล้วนะครับ
พบว่านอกจากคอหักแล้ว
ลูกสาวยังมีอาการม้ามแตกตับแตก
เลือดคั่งภายในร่างกายด้วย
พอผลตรวจออกมาแบบนี้ยิ่งทำให้ทุกคนในครอบครัว
คิดเข้าไปอีกว่าถ้าอุบัติเหตุรถชนจริง

อยากถามตำรวจว่าตั้งแต่วันเกิดเหตุทำไมพนักงานสอบสวน
เชื่อคำให้การของนายเอ็ม
แล้วก็รีบสรุปคดีโดยไม่มีการสอบปากคำพยานแวดล้อมอื่น
ส่วนปมข้อสงสัยเรื่องกางเกงยีนที่ใส่ผิดด้าน
กางเกงชั้นในที่หายไป
ครอบครัวยืนยันว่าไม่ได้เป็นการกุเรื่องขึ้นมา
เพราะหากดูจากรูปที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยถ่ายไว้ขณะเข้าช่วยเหลือเหตุ
ก็เห็นว่าร่างของน้องน้ำหวานที่นอนเสียชีวิตคาซากรถนั้น
กางเกงยีนที่ใส่กลับด้านตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว

ถ้าเขาไม่เข้ามาพบนางปวีนาหงษกุล

ป่านนี้ก็คงยังไม่รู้สาเหตุว่าลูกสาวนั้นเสียชีวิตเพราะอะไร
และถูกใครทำอะไรยังไงบ้าง
ช่วยบอก คนที่เป็นลูกค้าหน่อยนะว่าเรา เราจะไม่ได้ขายแล้วเพราะว่าน้องหวานจะได้ได้มาเรียนหนังสือที่มองเทพ จะลงมาวันวันศุกร์นี่ไงเนี่ยแหละจะลงมาวันศุกร์ไงเนี่ย เหตุมัน
เกิดวันคืนเหตุเกิดขึ้นวันวันพฤหัสใช่ไหมก็เลย ก็เหมือนไปคุยแล้วคนเขาก็

คือมันคือคนตายนะครับต้องต้องเรียกไปสอบ
ต้องอะไรต่ออะไรตัวกางเกงกลับด้านอย่างนี้
อุบัติเหตุชดชนหน้าไม่เละอย่างนี้

แต่ไม่ก็จากวันที่สิบเก้าก็ไปนัดอีกทีวันที่หก
หกก็คือเมื่อวานเมื่อวานหน้าเขาหายแล้วนะ
คอหักแล้วก็มีม้าม ม้ามแตก ตับแตกอะไรประมาณนี้
แล้วก็เลือดไหลอยู่ข้างภายในประมาณนี้ครับ

เนี่ยค่ะคุณพ่อของน้องน้ำหวานก็เลยบอกว่า
สิ่งต่างเหล่านี้มันเป็นพิรุษ
มันเหมือนกับเป็นการจัดฉากของในเอ็ม
ทีนี้เพื่อคลายข้อสงสัย
เรื่องของกางเกงของน้องน้ำหวานที่ใส่กลับด้านเนี่ยนะคะ

ไปให้ตำรวจตรวจสอบ ดี เอ็น เอ
ตอนนี้อยู่ระหว่างรอผลค่ะ
แล้วก็มีการไปสืบประวัติในเอ็มด้วยนะคะ ครับ
ก็ในเอ็มเนี่ยเป็นคนแถวบ้านของคุณพ่อน้องน้ำหวานนั่นแหละ
อยู่ในระแวกเดียวกันนะคะคุณผู้ชมที่จังหวัดน้องบัวลำพู
แล้วครอบครัวของในเอ็มเป็นนักการเมืองท้องถิ่น
ตามรายงานข่าวบอกว่าเหมือนกับค่อนข้างจะมีอิทธิพลพอสมควรเนี่ย

เอ็มเขาไปไหว้ศพน้องน้ำหวานด้วยนะคะ
ไปขอขมาไปขออโหสิกรรม
พ่อก็เลยบอกว่าอโหสิกรรมให้

คดีก็ต้องว่ากันไปเป็นหน้าที่ของตำรวจในการพิสูจน์ความจริง
ครอบครัวของในเอ็มมอบเงินช่วยค่าทำศพน้องน้ำหวานหนึ่งหมื่นบาทนะคะ
หลังจากนั้นขาดการติดต่อกันเลย
เอ็มหายไปเลยไม่ติดต่อทางครอบครัวของน้องน้ำหวานอีกเลยค่ะ

โดยเฉพาะการมาสารภาพตอนหลังว่า
ไปทำอะไรกับลูกสาวเขา
ในขณะที่เขามึนเมาอยู่นะครับ

ปริศนาแล้วก็ความเงื่อนงำต่างที่เกิดขึ้นในคดีนี้นะครับ

สถานบันเทิงก่อนจะเกิดเหตุเนี่ย

ใช่นะครับก็ชวนกันไปแล้วก็ไปเจอในเอ็มด้วยก่อนที่น้องน้ำหวาน
ไปติดตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับ

เป็นเพื่อนของน้ำหวานที่อยู่ในเหตุการณ์ในคืนนั้น
อายเล่าว่ารู้จักกับนายเอ็ม

พลที รู้จักมาสัก
ช่วงระยะหนึ่งปกติก็ดูเป็นคนดีไม่ค่อยพูด
มีลักษณะเหมือนเป็นพี่ใหญ่เขาอายุสามสิบกว่าแล้วเกือบสี่สิบแล้วนะครับ
จะคอยดูแลน้องส่วนน้ำหวานเนี่ยรู้จักกันได้แค่หนึ่งเดือน
ในส่วนของเขาเนี่ยนะที่เขาเป็นธอมเนี่ยเขาไม่เคยคิดจีบน้ำหวาน
เหมือนกับที่เคยมีข่าวออกมาก่อนหน้านี้วันเกิดเหตุได้ชวนน้ำหวานมาสังสรรค
ตามปกติแล้วก็แนะนำให้รู้จักกับเอ็มพร้อมกับเพื่อนอีกหนึ่งคน

มีเอ็มมีอายมีน้ำหวาน
ส่วนน้ำฝนตามไปเจอตอนหลัง
พอเข้าไปที่ร้านยอมรับว่า

เนื่องจากเหมือนกับเพื่อนเก่าไม่ได้เจอกันนาน

ก็ไม่อยากคาดเดาว่าใครจะทำร้ายใคร

ไม่อยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น

ยืนยันว่าน้ำหวานกับเอ็มเขาก็ไม่ได้มีลักษณะท่าทีที่จะชอบพอกัน
บาวแดงแล้วใช่ไหมคะก็มีเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งที่เรียนด้วยกันเป็นเพื่อนอยู่หมู่บ้านนี้แหละค่ะบังเอิญไปเจอกัน
ซึ่งเขากลับมาจากที่ทำงานจากเกาหลีอย่างนี้นานเจอ
กันก็เลยแบบเฮ้ยอยู่กับเพื่อนสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้สนใจแล้วตอนเขาจะออกมาน่ะก็ยังไม่รู้เลยด้วย
ซ้ำว่าเขาออกมาจนกระทั่งน้ำฝนเข้าไปตามว่าพี่อ้ายกลับอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็มันเหมือนเข้าไปแล้วมันก็ยังยาวนิดนึงประมาณยี่สิบนาทีเห็นน้องเขาบอกประมาณนี้
ซึ่งตอนนั้นเราก็เมาแล้วมันเหมือนอยู่ในพวังที่แบบเมาไปแล้วแล้วก็สนุกไปเลยอะไร

แต่มันจะเมาขึ้นทีหลังแน่นอนเพราะว่าเราเคยทำงานที่ร้านเหล้ามาก่อน
น้องน้ำหวานกับพี่เอ็มนี่เขารู้จักกันมาก่อนไหมคะ

เพิ่งมารู้จักกันวันที่เกิดเหตุแล้วค่ะ
ก็อาจจะเป็นด้วยอารมณ์ที่แบบว่าดื่มเหล้าด้วย

คิดไปมันก็เหมือนไปใส่ร้ายเขา

ทางใดทางหนึ่งอะไรอย่างนี้ค่ะ

ส่วนคนในกลุ่มอีกคนนึงนะครับ

นี่เป็นคนปรากฏในภาพในกล้องวงจรปิด

ได้ไปเจอกับทุกคนที่สถานบันเทิง
บาวแดงแล้วก็ดื่มสังสรรค์กัน

สำหรับเอ็มมีลักษณะซึมเหมือนง่วง

แต่เห็นว่าเอ็มเนี่ยหายไปก็เลยโทรหา
แล้วก็ชวนน้ำหวานออกไปตามหาเอ็ม

เหมือนกับจะกลับเหมือนเอ็มจะกลับ

ตอนนั้นก็เลยฝากน้ำหวานไว้ให้อยู่บนรถ

ก็แค่ฝากน้ำหวานให้อยู่บนรถเอ็มก่อน

แต่ยังมีสติพูดคุยได้

แล้วเธอก็ยังรู้จักดีกับน้าสาวของน้ำหวานด้วย

ฝนยังได้เปิดเผยภาพที่ถ่าย

เป็นภาพที่น้ำหวานซบไหล่เอ็ม

เพราะว่าเวลาอยู่ในสถานบันเทิงแล้วมันเมา

คอยดูแลน้องตลอดเพราะว่าเป็นรุ่นพี่ในกลุ่ม

ไปดื่มไปเที่ยวกับเอ็มบ่อยครั้ง

คิดไม่ดีอะไรแบบนี้ไม่เคย

ตกใจมากไม่คิดว่าเอ็มจะเป็นคนแบบนี้
ตั้งใจว่าจะมาส่งน้องเขาหรอกไอ้นี้ก็พาน้องเขาไปเข้าห้องน้ำพอเดินกลับมาไม่เห็นพี่เอ็มนั่งอยู่โต๊ะก็เลยโทรหาแล้วก็เดินออกมาพร้อมกัน
เนี่ยมาแล้วทำไมไม่รับผิดชอบ
อะไรอย่างเงี้ยก็พาน้องเข้ามาแล้วก็พากลับบ้านนะอะไร

โทรหาไหมว่าโทรแต่ละคนเป็นยังไงแล้วแล้วเป็นยังไงโทรก็โทรหาพี่เอ็ม

เป็นห่วงเราเป็นห่วงว่าเห็นน้องเขาเมาอะไรอย่างนี้
แล้วเราก็เลยอาสามาส่ง
แล้วคนก็มองว่าเราเป็นนกต่ออะไรอย่างนี้
รู้สึกแบบไม่โอก็เสียใจอยู่
คืออย่าตัดอย่าเพิ่งตัดสินเราเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าเราเราบริสุทธิ์ใจ
คุณผู้ชมคะเราก็มาไล่เรียงลำดับเหตุการณ์กันดีกว่านะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนวันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ
เป็นภาพกราฟิกให้ดูจะได้เข้าใจง่ายนะคะ
ก็คือตั้งแต่แรกเลยเริ่มตั้งแต่ช่วงค่ำ
อายที่เป็นสาวหล่อไปสังสรรค์กับเพื่อนที่ตลาดนัดใกล้บ้าน

มีเอ็มอายแล้วก็เพื่อนอีกคนนึง
จากนั้นเนี่ยอายชวนน้ำหวานออกมาสังสรรค์ด้วยกัน
แล้วก็ตกลงกันว่าเดี๋ยวย้ายไปสถานบันเทิงชื่อบาวแดง
เอ็มเป็นคนขับรถให้นะคะ
พอไปถึงก็ไปเจอกับฝนซึ่งเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกัน
ก็เลยชวนมานั่งโต๊ะเดียวกัน
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยน้ำหวานรู้จักกับอายที่เป็นสาวธอมแค่คนเดียว
พอเที่ยงคืนครึ่งค่ะ ทุกคนเริ่มเมาละ
ทุกคนก็เริ่มเมาฝนสังเกตว่าเอ็มหายไป
ก็เลยชวนน้ำหวานออกไปตามหานะคะ
นี่ไปถึงสถานบันเทิงกันก่อนนะคะ
ก็อย่างที่บอกว่าเขาไปต่อกัน
คอนเสิร์ตหมอลำตลาดนัดแถวบ้านก็ไปเที่ยวบาวแดงกันต่อ
เอ็มขับรถไปนะตอนแรกก็ไปด้วยกันหมด
มีเอ็มมีอายมีเพื่อนอีกคนนึงแล้วก็มีน้ำหวานด้วย
แล้วเอ็มหายไปที่ฝนบอกว่าชวนหวานออกมาเดินตาม
ใช่ พบว่าเอ็มขับรถมาจอดรออยู่ด้านหน้า
ก็เหมือนกับว่าเอ็มปลีกตัวออกมาจะขับรถมารอไปส่งทุกคนกลับอะค่ะ
เที่ยงคืนสี่สิบเก้านาทีมีภาพนะคะน้องน้ำหวานเดินกอดคอฝนเนี่ยค่ะ
ออกจากสถานบันเทิง ไปที่รถของในเอ็ม รถในเอ็มจอดรออยู่หน้าร้านนะคะ จากนั้นเนี่ย ฝนเปิดประตู
ให้น้องน้ำหวานขึ้นรถ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่มีพิรุษ
เพราะว่าฝนบอกว่าเปิดประตูให้น้องน้ำหวานขึ้นรถเบาะหลังค่ะ
แล้วฝนก็บอกกับเอ็มว่าเดี๋ยวรอก่อนนะ
กลับเข้าไปที่ร้านเดี๋ยวตามอายให้กลับบ้านพร้อมกันด้วย
เพราะว่าทั้งสามคนมาด้วยกันจะได้กลับด้วยกัน
ไปสักประมาณยี่สิบนาทีฝนกับอายกลับออกมาหน้าร้าน
ไม่เห็นรถของเอ็มแล้วเอ็มกับน้ำหวานก็ไม่เห็นแล้ว
เพราะว่าน้ำหวานอยู่ในรถเอ็มขับรถออกไปเลย
ก็โทรศัพท์หาเอ็มกันนะคะแต่ว่าติดต่อไม่ได้เนี่ย
จากคำรับสารภาพของเอ็มเอ็มบอกว่าพอออกมาจากสถานบันเทิงบาวแดงเนี่ยค่ะ
ก็พาน้ำหวานกลับบ้านแต่ระหว่างทางไปแวะที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
เพื่อมีเพศสัมพันธ์กันขับเข้าไปในโรงเรียนประมาณห้าสิบเมตร
พอมีเพศสัมพันธ์กันเสร็จสับเรียบร้อยก็วนรถออกมาที่เดิม
น้องน้ำหวานเป็นคนใส่เสื้อผ้าด้วยตัวเองอันนี้คือตามคำให้การของเอ็มนะคะ
จากนั้นก็ขับรถกลับกลับไปตามเส้นทางล่ะค่ะแล้วก็รถไปชนกับต้นไม้
ทำให้น้องน้ำหวานเสียชีวิตคาที่ส่วนเอ็มได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล
เรื่องของกางเกงที่ใส่กลับด้านคือเอ็มอ้างว่าน้องน้ำหวานเป็นคนใส่กางเกงด้วยตัวเอง
แล้วก็กางเกงในเนี่ยเอ็มอ้างว่าก็ไม่เห็นตั้งแต่แรก
เนี่ยค่ะ บอกน้ำหวานรีบใส่ แม่แต่เขาตายไปแล้วนะ

เป็นพื้นที่เกิดเหตุรถชนต้นไม้
ยังพบว่ามีเศษกระจกของที่ทางบ้าน
แล้วก็สิ่งของที่ทางบ้านนำมาเชิญดวงวิญญาณของน้องน้ำหวานลงเหลืออยู่นะครับ
ซึ่งจากการสำรวจถนนเส้นนี้เป็นเส้นตรงนะฮะ
โดยหากในเอ็มขับรถมาก็อาจเป็นไปได้ที่หลับใน
แล้วก็ ไปกระแทก ต้นไม้เข้ากับทางฝั่งที่น้ำหวานนั่งเข้าอย่างจังนะครับ
ขณะที่พันธุ์ตำรวจเอกทวีศักดิ์สุกเกษม
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดหนองบัวลำพูบอกว่า
คดีนี้มีความคืบหน้าไปกว่าร้อยละเก้าสิบ
ได้แจ้งข้อหาข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น
โดยใช้กำลังประทุษร้ายกับนายเอ็มเพิ่มเติมด้วย
เนื่องจากเมื่อวานนี้นายเอ็มนำตัวมาสอบ
แล้วก็ยอมรับสารภาพว่าได้ร่วมหลับนอนกับน้องน้ำหวาน
ซึ่งจากการที่ตำรวจลงพื้นที่รวบรวมหลักฐาน
ประกอบกับคำให้การสารภาพของนายเอ็ม
ทำให้มีน้ำหนักชัดเจนจึงแจ้งข้อหานะครับ
ขณะเดียวกันจากการสอบปากคำพยานแวดล้อม
ตำรวจยังไม่มีการแจ้งข้อหาใครเพิ่มเติม

ต้องรอผลพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์จากการชนะสูตรศพน้องน้ำหวานก่อน

เบื้องต้นก็คือขับรถประมาทเป็นเหตุให้น้องน้ำหวานเสียชีวิตเนี่ย
รับสารภาพว่าได้มีการร่วมหลับนอนกับน้องน้ำหวานก่อนจะถึงจุดเกิดเหตุ
และสาม น้ำหวานสวมกางเกงเองซึ่งผมก็ไม่ทราบว่า ใส่ถูกด้านหรือเปล่า
จนกระทั่งขับรถออกไปจากจุดเกิดเหตุ
ที่ข่มขืนและจะไปส่งที่บ้าน

จนกระทั่งหลับในกว่าจะรู้อีกทีก็ซัดเปี้ยงเข้าต้นไม้เลย
เบื้องต้นก็เรียกเอ็มมารับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมแล้วนะคะ
ตำรวจบอกว่าก็ปล่อยตัวกลับไปค่ะ
เพราะว่าเอ็มก็ไม่ได้มีพฤติกรรมหลบหนี
แต่ก็ต้องมาพบพนักงานสอบสวนทันที
ถ้าหากว่าต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติมจากเอ็มนะคะ

ถ้าเขาไม่ไปเจอหลักฐานแล้วก็พิรุธแบบนี้

เออผม ไป ร่วมมีเพศสมพันธ์กับเขา
ซึ่งในในสภาพที่เขาไม่มีสติอะ

คุณเขียนมาสอนที่ผมจับได้เนี่ยนะ
ก็คือคดีของน้องหญิงที่อายุทยา

หรือว่าน้องน้ำหวานที่หนองบุรมภู

เพื่อนผู้หญิงที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
แต่บอกว่าจะเป็นออฟหรือว่าเอ็ม

เห็นเรียบร้อยเรียบร้อยดูท่าทางไม่มีอะไรเนี่ย

ก็เนี่ยอายสาวธอมในคดีน้องน้ำหวานเนี่ย
ก็ให้สัมภาษณ์สดทางโทรศัพท์ในรายการถามตรง
กับคุณจอมขวัญก่อนหน้ารายการเราอะ ครับ

เอ็มเป็นคนดีมากสุภาพบุรุษสองสามเดือน

สุภาพบุรุษไหมล่ะเนี่ยเห็นชัดเนี่ยนะ